สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องสามคดีที่คุณน้ำแข็งโปรยมา
เป็นสามเรื่องสามคดีที่ข้ามปีเก่า มาสู่ปีใหม่
และเป็นสามเรื่องสามคดีที่คนสนใจมากครับ
ผมว่าถ้าจัดเรตติ้งกันแล้วเนี่ยสามคดีเนี่ย สามเรื่องเนี่ย มีคนสนใจมาก
ฉะนั้นลองมาไล่ดูสิครับว่า ความคืบหน้าของแต่ละเรื่องแต่ละคดี มาจนถึงวันนี้วันศุกร์ที่หก

เรื่องอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติก่อน
ล่าสุดเนี่ยณวันนี้ ทางเดินของอธิบดีคนนี้คือคุณรัชดาสุริยกุลเนี่ย

แน่นอนครับถูกสอบทางวินัยแน่
สอบทางวินัยข้าราชการเนี่ย
จะต้องถูกลงโทษวินัยแบบไหน
มันมีตั้งแต่เบาไปหานัก
เบาก็คือภาคทันหนักก็คือไล่ออก

ถูกดำเนินคดี อาญา
ถูกดำเนินคดีจากตำรวจปปป.

อย่าเพิ่งใจร้อนเพราะมันมีขั้นตอน

ผู้บังคับการตำรวจปปป.
ท่านบอกว่าตำรวจปปปเนี่ย
จะสรุปสำนวนสอบสวนส่งปปช.
ก่อนสิ้นเดือนมกราคมนี้
ทีนี้พอไปอยู่ในมือปปชนี่แหละ
อันนี้จะใช้เวลานานแค่ไหนต้องลุ้นกัน
เพราะว่ามีคดีเยอะแยะ
ไปเป็นคอขวดอยู่ที่ปปช.

โผล่มาอีกทีคนก็งงว่าอ๋อ
คดีนี้มันเกิดเมื่อสิบปีที่แล้วก็มี

เพราะว่ามีคดีไปคั่งค้าง

ถึงแม้ว่าในกฎหมายลูกที่ออกมาเนี่ย
พยายามจะลดขั้นตอน
ให้ปปชทำงานให้เร็วขึ้น

จะได้ ยับยั้งชั่งใจไว้บ้าง

การทำงานของปปชมีปัญหา
มีปัญหาเพราะว่ามีคดีเยอะ
ขั้นตอนตั้งแต่การตรวจสอบของ
อนุกรรมการไปจนถึงกรรมการใหญ่
ฉะนั้นตรงนี้ต้องรอ
แต่ว่า ฟังจาก
ฟังจาก คนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้แล้ว

ที่มันดังเปรี้ยงปร่างมาตั้งแต่

ท่าทีของอายการชั้นผู้ใหญ่
ก็จริงก็พอจะวางใจได้นะ

ราชการที่เป็นอัยการชั้นผู้ใหญ่สองคน ไปร่วมมือกับผบตร ทำเรื่องนี้
คือคุณกุลนิษฐ์มงคลสวัสดิ์ อีกคนหนึ่งคุณโกศลวัฒน์ อินทุจันยง
ออกไปแถลงร่วมกับผบตรก็น่าที่จะทำให้มั่นใจได้ว่า
คดีนี้อายการลงมาเต็มที่
ทีนี้อีกคนหนึ่งฟังจาก เลขาธิการปปส สำนักงานปราบปรามยาเสพติดคุณนิวัฒน์ชัยชัยมงคล
อันนี้ก็ ก็พอจะวางใจได้ว่าสุดท้ายเอาผิดคดีฟอกเงินได้
แต่คนที่เขามองเห็นว่ามันยังมีความไม่ชอบมาพากล
คนที่ทำการบ้านหาข้อมูลละเอียดยิบ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์
ออกโรงต่อเนื่องเมื่อวานนี้ก็ออกโรงมาต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้ก็มาอีก ถือตะเกียงมาเลยครับนั่นน่ะ
บอกว่าบ้านเมืองนี้มันมืด เหตุที่คุณชูวิทย์ยังไม่วางใจเนี่ย
ก็เพราะว่า คุณชูวิทย์เห็นว่ามันยังมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดอีกตั้งเยอะแยะ
ที่ไม่มาอยู่ในสำนวนแคลงใจเรื่องนั้นแคลงใจเรื่องนี้
มีรายละเอียดหมด เห็นเลยว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมีการบ้านละเอียดยิบ
แล้ววันนี้ นอกจากเรื่องเรื่องสำนวนแล้ว คุณชูวิทย์ปล่อยของออกมาอีกครับ
ท่านดูหัวข่าวไทยรัฐวันนี้สิครับ ไทยรัฐพาดหัวว่าจับตู้เห่าโยงหลานบิ๊กตู่
ชูวิทย์เปิดประเด็นร้อนนี่ มันไปเกี่ยวอะไรตรงไหนเอาท่านรู้หน่อย
นายชูวิทย์ยังระบุว่านายตู้ห่าวมีเงินซื้อ รถยนต์โรลส์รอยซ์
แต่ไม่จ่ายเงินผู้รับเหมา อีกทั้งรถทัวร์จำนวน สี่ร้อย ห้าร้อย คันของบริษัทแห่งหนึ่ง
ที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นบริษัทของตู้เห่า
แต่ผู้ที่เป็นเจ้าของจริง
คือห้างหุ้นส่วนจำกัดอีกแห่งหนึ่ง
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเรื่องถึงหยุดและมีอยู่เท่านี้
นี่ สะดุ้งกันไหมล่ะครับนี่เป็นการปล่อยของ
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับ ว่าจะใช่อย่างที่คุณชูวิทย์ว่า
หรือไม่แต่ว่าเรื่องนี้ต้องตามต่อ แล้วก็ที่ต้องรอ
ระยะที่รอก็รอไป แต่ว่า เรื่องของตู้เห่าเนี่ย
รวมทั้งเรื่องของอธิบดีกรมอุทยาน เรื่องอะไรต่ออะไรที่
คนสำคัญสำคัญมาเกี่ยวข้องเป็นคดีเนี่ย คนไทยก็ช่างเปรียบเทียบ
ช่างช่างคิดช่างอารมณ์ขัน มีคนส่งคลิปกันว่อนในโลกออนไลน์เลยครับ
ท่านเคยเห็นคลิปนี้ไหมล่ะครับ เขาเขียนว่า ตอนเราเป็นเด็ก
เราเล่นเป่ายิงฉุบกัน เราไม่เคยรู้หรอกว่า
ความหมายที่ว่าใครกันแน่ที่กำหนดให้ค้อนแพ้กระดาษเออ
มาวันนี้เรารู้แล้วว่าทำไมค้อนถึงแพ้กระดาษ แล้วก็มีรูป
มีรูปค้อนกับรูปกระดาษ ท่านดูดิข้างบนเนี่ยเป็นกระดาษ
ก็คือเงิน ข้างล่างนี่คือค้อน อันนี้เป็นส่งนัยยะสำคัญว่าอ๋อ
รู้แล้วว่า ทำไมค้อนถึงแพ้กระดาษก็อย่างนี้
ทีนี้มาถึงเรื่องของปลัดกระทรวงมหาดไทยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ตูมตามมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่ เปิดปีใหม่ขึ้นมา
คนก็อยากจะเห็นว่า เอ๊ะ เรื่องมันจะไปถึงไหนแต่เรื่องเงียบครับ
ประหลัดกระทรวงมหาดไทยใช้วิธีการขอมดำดินเงียบกริบ
โผล่ออกมาเป็นข่าวไม่ไปเปิดงานที่ไหนไม่ไปตัดลิฟบินที่ไหน
ไม่อยากเจอนักข่าว เรื่องก็เงียบ แล้วทีนี้มันจะยังไงต่อ
รู้แต่ว่าหลายองค์กร เขาออกโรงฟ้อง เขาออกโรงร้องเรียน
ล่าสุดเนี่ย นี่ท่านดูหัวข่าวนี้ บี้สอบจริยธรรม
ถอดถอน ปลัดมหาดไทย พาดพิงคนภูเก็ต
นี่คนภูเก็ตเขาออกโรงท่านเห็นไหมในภาพไว้แล้วนั่นน่ะ
เข้าไปที่สภา เขาออกโรง ดูตรงนี้หน่อย
ชมรมครูอาวุโสจังหวัดภูเก็ต ได้นำนำโดยนางถาวรเกียรติถาวรวงศ์
กรรมการชมรมยื่นหนังสือต่อกรรมธิการป้องกันและปราบปรามทุจริต
ของสภา ที่คุณตำรวจพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เป็นประธานนั่นแหละ
ยื่นเพื่อให้ตรวจสอบคุณธรรมจริยธรรมและถอดถอนนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ
ที่ใช้คำพูดประชุมทางไกลกับผู้ว่าทั่วประเทศและพาดพิงถึง
ผู้ว่าราชการจังหวัด พวกเราเจ็บปวดทั้งเสียใจและโกรธ
อีกประโยคนึงที่ท่านพูดคือ ยังไปเอาคนต่างชาติมาเยอะแยะเจ๊ง
พี่น้องชาวไทยพิจารณาดูเถอะค่ะ ว่าผู้นำระดับสูงเช่นนี้
กล่าวแบบนี้มีอคติอะไรหรือไม่หรือทัศนิกทัศนคติของเขาเป็นยังไง
นี่เป็นวาระแห่งปีที่สะเทือนใจคนทั้งประเทศ
แล้วคนทั้งประเทศก็อยากรู้ว่า แล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่พูดอะไรมาบ้างเหรอครับ
ว่าการกระทำของประหลัดคนนี้ เหมาะสมแล้วหรือยัง
แล้วที่เขายื่นให้พิจารณาให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ประหลัดมหาดไทยว่ายังไงนายกรัฐมนตรี
ไม่พูดอะไรเลยเหรอครับ ไม่แสดงความเห็นอะไรเลยเหรอครับ
ที่ผู้ใต้บังคับบัญชาออกไปพูดในลักษณะอย่างนี้
แล้วมันสะเตือนชัยคนกันไปหมด
ทั้งหมดเนี่ยคือสามเรื่องที่เราจะต้องตามกันต่อ
ยังไม่จบหรอกครับ ใครคิดว่าเงียบไว้แล้วดีเอง
เงียบไว้แล้วเฉยไว้แล้วดีเอง ใช้กับเรื่องนี้ไม่ได้ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ